คุณผู้ชมฮะมาต่อกันที่เหตุสลดนี้นะครับ
เพราะว่าพลายติ๊กซึ่งเป็นช้างลากไม้ยางพาราตกมัน
จนกระทืบควานช้างแล้วก็ชาวบ้านที่ไปดูเหตุการณ์
กลายเป็นสองศพจากเหตุการณ์ช้างตกมันครั้งนี้นะครับ
นอกจากนี้นะฮะช้างยังไล่ทำร้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ขณะไปเก็บศพของควานช้างอีกด้วยนะฮะ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนภายในหมู่บ้านห้วยไสงามที่หมู่สิบ
ตำบลลำเลียงอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนะครับ
ห่างจากตัวจังหวัดระนองประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร
อาสาสมัครกู้ภัยมูลิธิระนองสงเคราะห
กันนำร่างผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่

ในสภาพร่างเละแหลกเหลวนะครับ
เพราะว่าถูกช้างกระทืบแล้วก็ใช้งาแทง
จนร่างกายแหลกแขนขาหักนะฮะ
กระดูกหักผิดรูปผิดส่วนไปหมดนะครับ
ส่วนช้างพลายติ๊กเป็นช้างลากม้ายางพารา
ที่กำลังตกมันเนี่ยมันยังอยู่ในสวนยางสวนปาล์มนะเนี่ย

อาสาสมัครกู้ภัยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าตอนแรกรับแจ้งว่าเกิดเหตุช้างตกมัน
เหยียบควานช้างเสียชีวิตไปหนึ่งศพ

คือช้างไม่ยอมให้เข้าไปนำร่างผู้เสียชีวิตออกมานะครับ
ซ้ำยังไล่กู้ภัยต้องวิ่งหนีออกมาเลย

กว่าที่ชาวบ้านจะนำศพควานช้างออกมาได้นี่

เอารถบรรทุกใหญ่คอยกันไว้

สุดท้ายนะช่วงนั้นมีชาวบ้านมามุงดูเหตุการณ์นะครับ
ก็ถูกพลายติ๊กไล่จะทำร้าย
แล้วสุดท้ายพลายติ๊กมันทำร้ายชาวบ้าน
เสียชีวิตไปอีกหนึ่งรายต่อหน้าต่อตา

ฟังเสียงเจ้าหน้าที่กู้ภัยเล่าเหตุการณ์ระทึกนะฮะ
ที่เสียชีวิตอยู่เสร็จทีนี้ช้างตัวนี้ก็ทำการไล่ไล่ผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับสามคนนะครับไล่มาจากบนเขาแล้วลง
มาถึงประมาณประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับโดยประมาณนะครับ แล้วก็ ควานช้างอีกคนท่าทีไม่ไหวก็โดน
ช้างไล่ไล่มานะครับ แล้วก็โดนทำร้ายนะครับจนเสียชีวิตนะครับ มีบาดเจ็บเพิ่มเติมไหมหรือแค่สองรายตอนนี้เราเจอ สองรายครับมีบาดเจ็บหนึ่งคนครับคือผู้ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือมามุงดูเหตุการณ์
จนซี่โครงด้านขวานะครับหัก นี่นะฮะทีนี้เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัดระนอง
ก็ต้องร่วมวางแผนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ก็ต้องยิงลูกดอกยาซึมแทนยาสลบไปห้าดอกนะครับ
เพื่อไม่ให้ช้างล้มลูกดอกถูกพลายติ๊กไปสามดอก
หลังจากยาออกฤทธิ์แล้วนะครับพลายติ๊กก็ยืนนิ่งอยู่กับที่

ก็นำช้างอีกเชือกเป็นช้างศรีดอชื่อพลายสงฆ์นะ

ตอนนั้นพลายติ๊กยังพยายามเดินหนีหนีไปได้ประมาณห้าสิบเมตร
ก็ยืนหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับ
ในที่สุดควานช้างสามารถใช้โซ่คล้องขาของพลายติ๊ก
ได้สำเร็จแล้วก็ล่ามไว้ในพื้นที่ตรงนี้นะฮะ
สำหรับพลายติ๊กอายุประมาณสี่สิบปีแล้วนะครับ
ตามประวัติก็เคยทำร้ายควานช้าง
และชาวบ้านเสียชีวิตมาแล้วสามศพในพื้นที่อื่นนะฮะ
แล้วก็มาทำร้ายควานช้างที่ดูแลพลายติ๊กในครั้งนี้
แล้วก็ชาวบ้านเสียชีวิตไปอีกสองศพนะฮะ
สรุปแล้วนะครับก็รวมนี่คุณห้าศพนะฮะ
รวมห้าศพนะฮะ

แสดงว่าพลายติ๊กนี้นิสัยเดิมเขาเป็นนิสัยค่อนข้างดุร้าย
ก็ต้องอาศัยควานช้างแหละดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ